รถกระบะเทกระจาดคนงานหกชีวิตเลยนะ

ขับมาอยู่ดีแต่ยางหลังขวามันระเบิด
นะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ช่วงสะพานแม่กิมบ๊วยสะพานสวนเสือศรีราชา
รถกระบะสี่ล้อเล็กยี่ห้อเกียร์สีขาวพลิกตะแคงข้าง
ใกล้กันนะครับก็พบนายนุกูลครุฑเกรดแสดงตัวเป็นผู้ขับขี่
มาพบคนงานหกคนกระจายตกรถไปทั่วบริเวณถนนเลย
ร้องบาดเจ็บร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเพียวเยียงไทย

ได้เข้าช่วยเหลือคนเจ็บทั้งหกคน

เพื่อหามคนเจ็บออกมาอย่างทุลักทุเล
ก่อนจะช่วยการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
เพราะว่าถนนที่เกิดเหตุมันเป็นถนนสายหลักใช่ไหม
แต่ทีนี้ก็ต้องเอาคนเจ็บไปตรงถนนสายรอง
ก็ต้องข้ามร้งข้ามรั้วอะไรกันไป
นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลสมิตเวชสมิทอ่า
ขออภัยสมิติเวชศรีราชานะครับ
ซึ่งทั้งหมดบาดเจ็บในสภาพ
มีอาการทางกระดูกแล้วก็ปวดตามร่างกาย
แล้วก็มีบาดแผลฉีกขาดนะครับ
จากการสอบถามนายนุกูลคนขับรถกระบะคันเกิดเหตุ
ให้การบอกว่าเขาขับรถบรรทุกคนงานมาหกคน
จากชนบุรีจะไปทำงานโครงหลังคาที่แหลมชะบัง
ขับมาประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง

พอมาถึงที่เกิดเหตุเป็นช่วงลงเนินสะพาน
จู่ยางหลังฝั่งขวาเกิดระเบิดทำให้รถสายไปมา
เขาก็พยายามบังคับพวงมาลัยรถแล้วแต่มันเอาไม่อยู่จริง
ก่อนจะเสียหลักชนราวเหล็กกั้นทางจนรถพลิกตะแคง
ทำให้คนงานที่นั่งมาข้างหลังก็กระเด็นตกไปเทกระจาด
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บกันเป็นทิวแถว
ก็ส่งโรงพยาบาลนะครับ